ก็มีคำถามนะครับว่าเอาละตอนนี้เราอยากจะฉีดวัคซีนกัน
แล้วใช่ไหมฮะก็ต้องรอการลงทะเบียน นะแบบ walk in จะเริ่มได้เมื่อไหร่อย่างไร ใช่ค่ะ
เราเคยคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ไทยรัฐนิวโชว์
บอกเดี๋ยวหนึ่งมิถุนายนเนี่ยเริ่มต้นได้นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้กระทรวงคมนาคมนะครับบอกว่าเตรียมสถานีกลางบางซื่อ
พื้นที่ชั้นหนึ่งกับชั้นลอย จะใช้เป็นศูนย์บริการฉีดวัคซีนนะครับ
โควิด สิบเก้า คาดว่าจะรองรับประชาชนได้ หนึ่งหมื่น คนต่อวันนะครับ
ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมตามที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอเนี่ย
เก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มทุกวัน จะฉีดให้กับผู้ปฏิบัติงานด่านหน้า
แล้วก็ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงก่อนตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไป
จนถึงสิ้นปีเลยถึงสิ้นปีหกสี่เพราะฉะนั้น
ท่านที่ต้องการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าลงทะเบียนที่ไหนยังไม่ได้
ตรงไหนเปิดเขามีให้ลงทะเบียนอะไรแล้วไม่ได้สักทีนึง
ที่สถานีกลางบางซื่อนะครับพื้นที่ชั้นหนึ่งกับชั้นลอย
ผู้ที่สนใจก็ไปลงทะเบียนที่สถานีกลางบางซื่อ
ยื่นบัตรประชาชนใบเดียวนะฮะแล้วก็รับบัตรคิวนะครับ
เดี๋ยวแต่ละวันเนี่ยถ้ายังมีคิวหลงเหลืออยู่
เขาจะบอกเลยว่าบัตรคิวของท่านเนี่ยท่านจะฉีดตอนไหนกี่โมงอะไรยังไง
นะจะได้ไม่ต้องรอเวลานาน ส่วน ทางหมอพร้อมนะครับ
ทางรัฐบาลเนี่ยบอกว่าจะลงทะเบียนเพื่อรับบริการฉีดวัคซีน
ผ่านระบบหมอพร้อมทั้งไลน์นะครับแล้วก็แอปพลิเคชัน
ตั้งแต่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไปจะให้ประชาชนทั่วไป
ที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีลงทะเบียนได้แล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นรอลงได้เลยนะครับสามสิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไป
ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี สามารถลงทะเบียนฉีดวัคซีน
โควิดสิบเก้าผ่านระบบหมอพร้อมได้เลยนะครับ
เอาก็แจ้งเพื่อทราบจะได้ไปฉีดวัคซีนกัน นะคะ
เพราะว่าตอนนี้คนถามถึงกันเยอะอยากจะฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า กันนะคะทีนี้